เอาล่ะมาดูเรื่องของตำรวจเนี่ยเขาออกมาชี้แจงถึงการเข้ากระชับพื้นที่
บริเวณแยกเฉลิมเผ่าแยกประทุมวันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เขายืนยันนะครับตำรวจยืนยันว่าปฏิบัติตามหลักสากล
ทุกขั้นตอนมีการแจ้งเตือนก่อนไม่ได้หวังจะให้เกิดความที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ
เราไปฟังฝั่งตำรวจเขาชี้แจงกันบ้างครับ กระบวนการขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยเมื่อวานนี้ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วว่า ผมมีการแจ้งเตือนทั้งด้วยการแถลงข่าวนะครับ แจ้งเตือนในพื้นที่การชุมนุม ซึ่งเป็นถือว่าเป็นการ ละเมิดพระราชกำหนดอยู่แล้วนะครับ
การแจ้งเตือนทุกขั้นตอนนะครับ และการแสดงกำลัง การใช้กำลังเข้าควบคุมพื้นที่ตามกฎหมายเนี่ย เราก็ดำเนินการตามยุทธวิธีตามหลักสากลนะครับ
ไม่มีการใช้อาวุธรุนแรงตามที่เป็นข่าว
ตำรวจไม่อยากปฏิบัติการใดๆทั้งสิ้นที่จะเกิดผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจกับพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่ตำรวจต้องจำเป็นต้องทำตามหน้าที่นะครับ
เนื่องจากเวลานี้มีการ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงนะครับ
ก็ขอให้ประชาชนนะครับที่จะวางแผนการเข้าร่วมชุมนุม
หรือว่าการสนับสนุนให้มีการชุมนุม
หรือการดำเนินการใดๆก็ตามที่เป็นการ เข้ามาชุมนุมทางการเมืองในช่วงเวลานี้นะครับ
ยืนยันว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
ตำรวจในฐานะเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายจำเป็นต้องปฏิบัติการตามกฎหมายนะครับ
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุด้วยว่า
การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปกระชับพื้นที่
บริเวณแยกเฉลิมเผ่าย่านปฐุมวันนะครับเมื่อวันศุกร์นั้นเนี่ย
ไม่ใช่การสลายการชุมนุมแต่เป็นการเข้าควบคุมพื้นที่ตามหลักสากล
เนื่องจากมีการแจ้งเตือนให้ผู้ชุมนุมถอยร่นออกไปก่อนแล้วหลายครั้ง
ท่านบอกแบบนั้นจากนั้นถึงได้ใช้น้ำแรงดัน
ฉีดน้ำเปล่ากระชับพื้นที่ใช้แรงดันจากเบาไปหาหนัก
ส่วนสารสีฟ้าที่ผสมในน้ำเป็นสารเคมีครับ
ยอมรับว่าเป็นสารเคมีแต่ใช้โดยสากล
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายถึงขั้นที่จะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้
เพียงแค่ทำให้ระคายเคืองเท่านั้น
หรือว่าสีในกลุ่มของสีย้อม
วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าคุณนี่แหละไปชุมนุมนะฮะ
คืออย่างนี้น้ำมันจะติดตัวติดผิวหนังอยู่สัก สามถึงเจ็ด วันได้
ซึ่งสารสีฟ้าแบบนี้มีการใช้กันทั่วโลก
ในการรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงที่ฮ่องกงด้วยครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับหลักสากลที่องค์การสหประชาชาติรับรอง
กำหนดการสลายการชุมนุมต้องเป็นไปตามขั้นตอน
จากเบาสุดไปหนักคืออะไรบ้าง
คือต้องประกาศเตือนก่อนนะครับว่าจะมีการเข้าไปสลายการชุมนุม
นั่นหนึ่งนะสองเมื่อเตือนแล้วไม่มีทีท่าว่าจะสลายการชุมนุมเอง
เจ้าหน้าที่อาจประกาศว่าจะต้องใช้น้ำฉีดไล่ฝูงชน
สาม หากผู้ชุมนุมยังไม่สลายตัว
เจ้าหน้าที่ต้องประกาศขั้นตอนต่อไปด้วยว่าจะใช้แก๊สน้ำตา

สี่ เมื่อขั้นตอนดังกล่าวใช้การไม่ได้
จะมีการประกาศเตือนว่าเจ้าหน้าที่อาจต้องใช้กระบองเข้าควบคุมฝูงชน
โดยใช้ต่อเมื่อฝูงชนปฏิเสธจะสลายตัวเท่านั้น
และต้องตีไปในส่วนที่ไม่ทำให้เกิดอันตราย
ห้า หากผู้ชุมนุมไม่มีทีท่าจะสลาย
จึงเข้าสู่ขั้นตอนการใช้ปืนยิงกระสุนตาข่าย

หก หากสถานการณ์ยังไม่ดีและคาดว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นมากขึ้น
เจ้าหน้าที่จะประกาศว่าจะใช้กระสุนจริง
แต่ต้องเพื่อป้องกันตัวหรือป้องกันชีวิตของผู้ที่ตกอยู่ในอันตรายเท่านั้น
เจ็ด หากจำเป็นต้องยิง ควรยิงลงเล็งที่ต่ำ
เฉพาะฝูงชนที่มีลักษณะการใช้ความรุนแรงมากที่สุดเท่านั้น
แปด แผนกปฐมพยาบาลต้องเตรียมไว้เสมอ
เพื่อนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ทั้งหมดที่บอกไปที่อ่านให้ฟังไปเป็นขั้นตอนตามหลักสากล
ที่ทุกขั้นตอนเจ้าหน้าที่จะต้องประกาศให้ผู้ชุมรับทราบ
ทุกระยะเป็นขององค์การสหประชาชาตินะครับ ครับ อืม